เรื่องนี้มาดูกันหน่อยค่ะด้านหลังของเรานี้
ดาบตำรวจโหมงานหนักแล้วก็ป่วยเป็นโรคอ้วน
คือมันก็เกิดจากฮอร์โมนที่ผิดปกติล่ะค่ะ
เนี่ยตัวท่านก็ใหญ่นะ
กิโลนะคุณแล้วปรากฏว่าถูกบูลลี่
ซึ่งอยากให้ฟังข่าวนี้จริงค่ะ
เพราะว่าดาบตำรวจท่านนี้เนี่ยนะโอ้โหใจนี่แบบสุดยอดมากเลย เขาสู้ต่อเขาบอกว่าไงรู้ไหมผมมาท้อได้บางครั้งแต่จะท้อ สู้ต่อ
ลอดชีวิตไม่ได้ นี่สู้ชีวิตอะสู้ชีวิตเมินคำดูถูก ถูกต้องเขาบอกว่าผมมาเป็นตำรวจที่ป่วย
ไม่ได้ป่วยใจสุดยอดจริงลองดูหน่อยค่ะ จ่ายเอง นอกบัญชียา สวัสดิการ ครับเพราะว่านอกบัญชี ใช่ ไม่มีเบิกไม่ได้เลย ไม่ได้เข้าเลย คือไอ้พวกโรคอ้วนเนี่ยมันไม่ได้เข้า ไม่ได้เข้าเลย โรคอ้วนไม่ได้เข้าผมสะท้อนหัวใจว่าโรคอ้วนไม่อยู่ในบัญชี
เนี่ยมาเจอพอดีเลยที่วัดเจ็ดโคก
สงสารพี่เขาว่าทำไมทอดผ้าป่ากระถิ่น

พี่ยังปฏิบัติหน้าที่ต่อนะฮะ
แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยคือตอนนักข่าวของเราเนี่ยนะ
ไปเจอแล้วก็ถ่ายคลิปมาเนี่ยค่ะซึ่งสายตรวจคนนี้เนี่ยนั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค
แล้วเอาจริงนะคนก็แชร์กันเยอะบางคนก็แบบไปบูลลี่
บอกว่าเนี่ยความจริงเป็นตำรวจนะจะต้องแบบอะไรนะรูปร่างแบบปราดเปรียว
ใส่ชุดตำรวจแล้วแบบจะดูเท่เอาทำไมถึงเป็นแบบนี้
คุณเชื่อไหมว่าดาบตำรวจนายนี้โดนบูลลี่จนต้องย้ายเวรการทำงานไปอยู่กลางคืน
เพราะว่าจะได้ไม่ต้องแบบเจอคนที่แบบตั้งคำถามหรือมีการบูลลี่มีการดูถูก
รวมถึงเมื่อก่อนก็เป็นสายตรวจออกตะเวนตรวจใช่ไหม
คนในชุมชนคนที่เข้าใจก็มี
แต่บางคนไม่เคยเห็นหยิบมือถือมาถ่ายคลิปแล้วเอาไปโพสต์ลงโซเชียล
จนตอนนี้ผู้บังคับบัญชาบอกว่าให้มานั่งทำงานอยู่บนโรงพักดีกว่า

นี่คือดาบตำรวจมานพวงนารีหรือว่าดาบช้างค่ะ
เป็นผู้บังคับหมู่ที่สพเมืองสมุทรสาคร
ดาบช้างเนี่ยอายุห้าสิบปีแล้วก็ไปถามก็ไปคุยแหละว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ดาบช้างบอกว่าที่เป็นแบบนี้ไม่ใช่แบบอ้วนจากการที่แบบผมกินหรืออะไร
แต่ว่ามันมาจากฮอร์โมนที่มันผิดปกติ
พอฮอร์โมนทำงานผิดปกติเนี่ยมันเกิดจากอะไรระดับช้าง

การทำงานของตำรวจเนี่ยคุณผู้ชม การเข้าเวร มันจะเปลี่ยนไปเรื่อย ครับ
เดี๋ยวเข่าเวรเช้าเดี๋ยวเวรบ่ายเดี๋ยวเวรดึก
ดังนั้นมันก็เลยทำให้เวลากินเวลานอนเนี่ยเปลี่ยนไป
ทีนี้มันก็เลยทำให้ฮอร์โมนทำงานผิดปกติ
รวมไปถึงระบบการเผาผลาญอาหารก็ผิดปกติไปด้วย
ดาบช้างบอกว่าอาการเริ่มแรกเลยเนี่ยนะตัวผมเนี่ยบวมแล้วค่าน้ำตาลในเลือดเนี่ยสูง
สูงจนทำให้เป็นเบาหวานเป็นความดันแล้วก็นอนไม่หลับ
เมื่อก่อนผมหนักเจ็ดสิบโลแล้วมันก็ขึ้นมาเรื่อย
จนตอนนี้น้ำหนักผมสองร้อยสิบแปดกิโลกรัมแล้ว
แล้วค่ายาต่อเดือนเนี่ยคุณผู้ชมก็มันเป็นยานอกบัญชี
ยานอกบัญชีแปลว่ามันไม่สามารถใช้สิทธิ์ของตำรวจในการเบิกได้นะคะ
ต้องจ่ายเพิ่มเติมเฉลี่ยเดือนนึงก็ สามพัน สี่พัน แล้วอะค่ะ
ถามว่าดาบช้างดูสิอันนี้ที่ขาของดาบช้างนะขาก็ต้องรับน้ำหนักเยอะแบบนี้ค่ะ
ถามดาบช้างหาคุณหมอแล้วหมอแนะนำว่ายังไงบ้างไหม
หมอบอกว่าต้องผ่าตัดเย็บกระเพาะให้มันเล็กลง
แต่ค่าผ่าตัดมันใช้ตังค์ตั้งสองแสนกว่า
ตำรวจอย่างดาบช้างบอกว่าผมต้นทุนน้อย
แล้วอย่างหนึ่งมันไม่สามารถเบิกมาได้ด้วยค่าผ่าตัด
ก็ต้องปล่อยมาเรื่อยแต่ยังไงก็ตามต้องไปหาหมอเป็นประจำนะคะ
ดาบช้างบอกว่าตอนนี้โรคที่เป็นอยู่

เพราะว่าผมเนี่ยนะเป็นตำรวจที่ป่วยแค่กาย
ไม่ได้ป่วยใจโอ้โหสุดยอดจริงใจดาบช้างเนี่ย
ที่ผ่านมาคนบูลลี่ก็มีเยอะ
ถ่ายรูปถ่ายคลิปไปโพสต์ลงโซเชียลต่อว่า
พวกที่เขาถ่ายไปเขาก็ไม่รู้หรอกว่าผมป่วย
เป็นเพราะว่าฮอร์โมนผมผิดปกติ
ที่ผมท้อผมท้อได้บางครั้งนะ
แต่ผมจะท้อตลอดชีวิตไม่ได้
ดังนั้นผมอยากให้คนที่กำลังท้ออยู่ตอนนี้
หันมาสู้ถึงแม้ว่าร่างกายผมจะเป็นแบบนี้

แล้วเมื่อไหร่ที่นายผมบอกว่าผมไม่ไหวแล้ว
ผมก็พร้อมที่จะพิจารณาตัวเอง
โอ้โหแล้วล่าสุดวันนี้ค่ะคุณผู้ชม
ทางทีมข่าวของเรานะ
ไปกับทางพันธุ์ตำรวจโท
โสภาสถนนทิพย์สารวัตรป้องกันและปราบปราม

ลองฟังดูหน่อยละกันค่ะ

เป็นการคนโรคอ้วนโรคอ้วนเรื้อรัง
ทางการแพทย์เรียกคนโรคอ้วนเรื้อรัง
การรักษาคือต้องทำการผ่าตัดเย็บกระเพาะครับ
แล้วเรารู้สึกกังวลใจเลยไหมเมื่อจะเข้าไปผ่าตัดแล้ว
ไม่หรอกครับแค่อยากให้หายป่วย
แล้วก็กลับมาช่วยงานในหน่วยงาน
แล้วก็เพื่อนพี่น้องที่ช่วยกันทำงานอยู่ครับ
นี่ไงคือเพื่อนร่วมงานก็รักดาบช้างกันหมดเลยนะ
บอกว่าอยากหายป่วยแล้วก็อยากกลับมาช่วยงานในหน่วยงาน
เดี๋ยววันที่ ยี่สิบห้า เมษาเนี่ยค่ะจะไปตรวจเช็คร่างกายเบื้องต้น

แล้วทางด้านผู้กำกับที่สพเมืองสมุทรสาคร
ผู้บังคับบัญชาพูดถึงกรณีของดาบช้างด้วย
บอกว่าโรคอ้วนมันไม่สามารถที่จะผ่าตัด
แล้วมาเบิกค่ารักษาตามสิทธิ์ข้าราชการตำรวจได้ไง
เหมือนเหมือนกับว่าเป็นการทำศัลยกรรมเสริมความงามการผ่าตัดเย็บกระเพาะเนี่ยนะคะ
ซึ่งตอนนี้ผู้บังคับบัญชาระดับสูงที่สมุทรสาครเนี่ย

คงจะมีการระดมทุนกัน
แล้วก็มีการตั้งกองทุนจะได้จัดสรรเงินมาช่วยเหลือ
ตอนนี้กำลังประสานกับโรงพยาบาลที่เกี่ยวข้องนะคะ
จะได้พิจารณาพิจารณาเรื่องการผ่าตัดเย็บกระเพาะให้กับดาบช้างต่อไปนะคะ